กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วนะครับ
ครอบครัวของน้องหนูนาจากจังหวัดแม่ห้องศรจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ตอบคำถามสี่ข้อจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่
อยู่กับคำถามนี่แหละครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามนี้จะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราทั้งหมด
เราถึงจะนำมาตั้งเป็นคำถามในวันนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญหนูนามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตั้งใจให้ดีนะลูก คำถามทั้งหมดอย่างที่พี่เอบอกเอาไว้ครับว่า
มีด้วยกันห้าเรื่องที่จะนำมาตั้งเป็นคำถามแต่หนูนาจะต้องเลือกก่อนข้อแรกและเรื่องแรก
แล้วอีกที่เหลือหนูนาต้องวางไว้ด้วยนะลูกว่าเอ๊ะแม่เราตอบได้ไหม
เรื่องนี้พี่เราตอบได้ไหมวางเรื่องให้ดีนะลูก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดแม่ห้องศร เรื่องที่สอง วัดผาผ่า

ถ้าหนูนาพร้อมแล้วหนูนาจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ
ก็เพลงให้กำลังใจดีค่ะแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ

ทำไมลูกทำไมถึงชอบมิวสิกลูก

หนูแต่วงน้องน่ารักหมดเลยนะแล้วด้วยความสามารถด้วยนะครับ
อันนี้ต้องชื่นชมจริงแล้วก็เป็นไอดอลของหลายคนในยุคนี้เลยนะครับ
ขนาดท่านนายกของเรายังเคยเชิญเข้าธรรมเนียบมาเลย
หนูนาก็น่าจะเคยฟังข่าวอันนี้ใช่ไหมลูก

เอาละลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
ตัวเลือกที่หนึ่งจ๋าณประพัฒน์
ตัวเลือกที่สองโมบายพิมรพัฒน์
ตัวเลือกที่สามไข่มุกวรัทยา
ตัวเลือกที่สี่เปี่ยมรินรดา
หนูได้เคยดูข่าวนี้
หนูคิดว่าพี่เปี่ยมน่าจะไม่ได้เข้า
หนูคิดว่าพี่เปี่ยมเนี่ยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนูนาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่เปี่ยมรินรดาครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เคขึ้นมาตอบ
วิเคราะห์ให้ดีนะลูกเหลืออีกสี่เรื่อง
เหลือเรื่องจังหวัดแม่ห้องศร

ทำไมเลือกเรื่องวัดผาผ่าให้พี่เคลูก

ขอเชิญพี่เคมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วมีโอกาสได้ไปวัดผาผ่าบ้างไหม

วัดนี้รู้จักครูบาผาผ่าไหมครับ

ครูบาผาผ่านั้นท่านเป็นที่เคารพเรื่อมใสของคนที่นี่มากใช่ไหมฮะ

แม้ว่าท่านครูบานี่นะครับถึงแก่มรณภาพไปนานแล้วก็ตามนะครับ
แต่คุณงามความดีแล้วก็บารมีแล้วก็มีอภินิหารที่ยังปรากฏเป็นที่อัศจรรย์

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครูบาผาผ่ามรณภาพเมื่อ วันที่ เท่าไหร่
ตัวเลือกที่สองหกกรกฎาคม
ตัวเลือกที่สาม หกสิงหาคม
ตัวเลือกที่สี่ หก

หนูเคยไปศึกษาดูที่วัดครูบาพระผ่า
หนูก็เลยจำได้ว่าเป็นวันที่หกกรกฎาคมค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเคเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองหกกรกฎาคมครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

แต่พี่เคยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
พี่เคจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

และจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องอ้วนขึ้นมาตอบครับ

ต้องมาคุยกันแล้วมาต่อชีวิตคนต่อไปครับพี่อ้วน

ไปสวนไปไล่ก็ถือว่าเข้าป่าเข้าลกแล้ว
ทำไมเขาถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับเราครับ

เคยวิ่งเส้นนี้ไหมเส้นหนองโค้งแม่ห้องศร

ฟังให้ดีนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
เริ่มต้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ ไปถึงตัวเมืองแม่ห้องศร
มีระยะทางประมาณ

พอคิดคิดดูแล้วมันจังหวัดถึงจังหวัดนะครับ
ผมก็เลยตัดสินใจตอบ สองร้อยเจ็ดสิบ ไปครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องอ้วนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งท่านที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิต
แต่เหลือคนในบ้านอีกสามท่านด้วยกัน
อ้วนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณแม่ครับ

ขอเชิญคุณแม่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปลูกกระเทียมมานานหรือยังครับแม่

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
คำถามคือกระเทียมไทยถุงนี้ หนักกี่กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่ง หกกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สอง หกจุดห้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สาม เจ็ดกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม

กี่กิโลกรัมในถุงนี้ลองยกดูได้เลยครับ

ตอนมันยกมันหนักแม่คิดว่ามันหก
พร้อมแล้วแม่จรเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
แม่เลือกตอบตัวเลือกที่สอง หกจุดห้ากิโลกรัมครับ
ครบหมดแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยกับครอบครัวของน้องหนูนาจากจังหวัดแม่ห้องศรกันว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ครูบาผาผ่า มรณภาพเมื่อวันที่เท่าไหร่

ถูก